สำหรับการประชุมรัฐสภาลงมติตั้งคณะกรรมาธิการสามัญศึกษายติแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะ
เมื่อวานนี้หลายคนก็รอลุ้นกันแหละว่าสรุปแล้วจะมีการลงมติว่าจะให้แก้ไม่แก้ยังไงหรือเปล่า
สุดท้ายกลายเป็นว่าออกมาเป็นทางเลือกที่สามก็คือการตั้งคณะกรรมาธิการทำให้การแก้ยติหรืออะไรเหล่านี้เนี่ยมันต้องยืดไปอีกหนึ่งเดือน
เรื่องนี้หลายคนพุ่งเป้าไปเลยว่านายกล็อบบี้มาหรือเปล่า
ตัวอยู่เชียงรายแต่คำสั่งสั่งลงมาให้มันเป็นออกมาเป็นแนวทางแบบนี้หรือเปล่านะคะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีก็เลยออกมาพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันค่ะโดยบอกว่าไม่มีความเห็นอะไร
ทั้งหมดทั้งมวลมันคือการทำงานของรัฐสภาที่สองสภาเขาร่วมกันประชุม นายกไม่เคยต้องมาสั่งการอะไรอยู่แล้ว
ส่วนประเด็นเรื่องที่หาว่ายื้อเวลาเนี่ยนายกบอกว่าตอนแรกก็คิดว่าน่าจะจบเรียบร้อยในวันนั้นเหมือนกันนะ
แต่ในการประชุมวันที่สองเนี่ยก็เห็นได้แล้วนี่ว่าสถานการณ์ต่างมันเป็นยังไง
เชื่อว่าทุกคนมีวุฒิภาวะแล้วก็รักในศักดิ์ศรีของตัวเอง
เรื่องการชะลอไปหนึ่งเดือนเนี่ยมันก็เป็นไปตามกฎหมายแล้วก็กติกาของสภาอยู่แล้ว
จะเกิดอะไรขึ้นเอาเป็นว่าไปรอดูในวันข้างหน้าก็แล้วกัน
แต่ส่วนตัวนายกเองไม่ได้ขัดข้องในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะ
จะไปแก้ไขอะไรยังไงก็ไปว่ากันมาก็แล้วกัน อืม นะผมก็ไม่ได้คาดหวังมันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อวานนี้ผมเห็นวันแรกก็ดีไม่ใช่ เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้มีการล็อบบี้จากฝ่ายรัฐบาล จะล็อบบี้อะไรอะผมล็อบบี้กับใครอะ ผมต้องไปสั่งใครอะสวเขาก็มีเกียรติของเขานะเกียรติศักดิ์ศรีของเขานะ
แล้วก็อย่าอย่าลืมว่าในสวสองร้อยห้าสิบคนก็ ก็มีห้าสิบคนที่เลือกมาจากประชาชนไม่ใช่หรือ
ส่วนประเด็นเรื่องการนัดชุมนุมในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมเนี่ยนะคะ นายกก็บอกว่าก็ไม่คิดว่าต้องกำชับอะไร
ทุกคนมีสิทธิ์คิดและทำอะไรก็ได้ตามกระบวนการประชาธิปไตยอยู่แล้ว
ขอให้เคารพกฎหมายก็พอซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็มีปัญหาอยู่เยอะนะ
ปัญหาเศรษฐกิจเอ่ยสังคมเอ่ยไหนจะโรคระบาดอีก
นายกแค่อยากถามย้อนกลับไปเฉยว่า
การชุมนุมนี้สมควรทำหรือเปล่า
ถ้าจะทำทำเพื่ออะไรและใครได้รับประโยชน์นะคะ
ส่วนนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็ออกมาบอกนะคะว่า
ผลการประชุมที่ออกมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องเทคนิคแท็กติกอะไรของสภาหรอก
มันก็คือเรื่องปกติที่เป็นไปตามข้อบังคับนั่นแหละ
ถือเป็นโอกาสที่ดีซะอีกที่ร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูล
ฉบับประชาชนของไอลอร์เนี่ยอาจจะถูกหยิบยกขึ้นมา
ในคณะกรรมธิการชุดนี้เพื่อศึกษาด้วยก็ได้
ซึ่งความคืบหน้าในเรื่องการจัดทำร่างพระราชบัญญัติว่า

น่าจะเสร็จได้ภายในไม่กี่วันนี้แล้วก็จะส่งให้สภา
ซึ่งก็น่าจะใกล้เคียงกับที่มีการศึกษายติแก้ไขร่างพอดิบพอดีกัน
ส่วนโฆษกภักดิ์เพื่อไทยก็ออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะว่า

แสดงให้เห็นถึงความไม่จริงใจของรัฐบาล
ที่ใช้วิบรัฐบาล วิบวุฒิสภาในการยื้อเวลาแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อกจากจะไม่ถอนฟืนออกจากกองไฟแล้ว
ยังกลายเป็นการยั่วยุผลักสถานการณ์ของประเทศไปสู่การเผชิญหน้าอีกต่างหาก